กระเด็นลอยละลิ้วทั้งแม่แล้วก็ลูกน้อยวัยสองขวบ
เพราะอะไรฮะรถชนมอเตอร์ไซค์ครับ
คุณผู้ชมไปดูภาพหวาดเสียวนี้กันนะฮะ

ผู้เป็นแม่ที่สวมเสื้อสีเขียวฮะ
รวมถึงลูกน้อยนะฮะที่กระเด็นออกมาแล้วก็แน่นิ่งอยู่ข้างถนนคุณดูสิ
ไม่แน่ใจว่าคนเป็นแม่เนี่ยคือเห็นหรือเปล่าว่ามีรถมาทางตรงนะคะ
ช้าแต่รถคันนั้นมาเร็วมากนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวลูกนั่งด้านหน้านะ
แล้วก็ตัวแม่นั่งอยู่ด้านหลังกระเด็นไปทั้งคู่เลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนหลวงสายบ้านโพดงกระเชาที่หมู่สองตำบลบ้านโพ
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีช่วงบ่ายสามของเมื่อวานนี้นะครับ
ผู้บาดเจ็บสองรายผู้เป็นแม่ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ก็โอ้โหบาดแผลที่ใบหน้าและร่างกาย
ส่วนลูกน้อยวัยสองขวบกระเด็นไปไกลนะฮะศีรษะแตกนะครับ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมทั้งคู่ปฏิหารเหมือนกันนะ

คุณผู้ชมบาดเจ็บแค่นี้นะฮะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณ

ที่บาดเจ็บนะฮะนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นนะครับ
ส่วนเรื่องคดีตำรวจประสานขอหลักฐานวงจรปิด

คุณผู้ชมฮะดูอีกเหตุหนึ่งก็ระทึกเหมือนกันฮะ
คุณยายวัยเจ็ดสิบปีขี่รถจักรยานยนต์
กลับจากการซื้อของในตลาด

รถกระบะซึ่งมาด้านหลัง ชนอย่างแรง
เหตุการณ์นี้นะฮะคุณยายเสียชีวิตคาแยกร้อยศพเลย
แยกตรงนี้ขึ้นชื่อเลยนะ
ทางชาวบ้านบอกว่าแยกนี้ตายมานักต่อนักแล้ว
กลายเป็นแยกร้อยศพนะครับ

คุณยายกระเด็นไปไกลแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
ก็คือคุณยายการดาคมชมอายุเจ็ดสิบปี
ซึ่งคุณยายขี่รถจักรยานยนต์ข้ามถนนพานทองบ้านโรงนา

และกระบะสีขาวพุ่งมาด้านหลังชนจนกระเด็นนะครับ
คุณยายมีบาดแผลเต็มตัวไปหมดเลยคุณ
ที่สำคัญคือบาดแผลใหญ่ที่ศีรษะกระโหลกศีรษะเปิดนะฮะ

ตอนที่ชาวบ้านไปมุงดูไม่รู้จะช่วยยังไง

แต่สุดท้ายคุณยายเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าทางฝั่งรถจักรยานยนต์เลี้ยวตัดออกมากระทันหัน

นี่คือนายสารวุฒิอายุยี่สิบเอ็ดปีบอกว่า
จักรยานยนต์ตัดหน้ากระทันหันนะครับ
เพราะว่าเห็นจักรยานยนต์จะข้ามไปอีกฝั่งถนนนะฮะ
เขาพยายามเบรกแล้วพยายามหักหลบแล้ว
แต่ไม่ทันจริงก็เลยพุ่งชนอย่างแรง

ตำรวจสพพานทองตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะ